กันที่ความเคลื่อนไหวของฟิลิปปินส์เจ้าภาพนะครับเขา

และเรื่องนี้ก็ถึงหูของประธานาธิบดีโรดิโกดูอาเต้แล้วนะครับ
เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากโฆษกของประธานาธิบดี
ก็คือนายซาวาดอบาเนโล
ฟิลิปปินส์บอกว่าจะมีการตรวจสอบการทำงานของบรรดาคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับแล้วก็เตรียมที่จะหามาตรการลงโทษฝ่ายที่รับผิดชอบการจัดการแข่งขันด้วยนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะครับทางประธานคณะกรรมการโอลิมปิกของฟิลิปปินส์นะครับ
เขาได้เปิดเผยถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับพิธีเปิดการแข่งขันนะครับ
ก็คาดกันว่านะครับแมนนี่ปาเกียวยอดแชมป์โลกแปดรุ่นน้ำหนักนะครับ
แล้วก็เนสพีเปเตซิโอแชมป์โลกมวยสากลรุ่นเฟเธอร์เวทหญิงนะครับ
น่าจะทำหน้าที่จุดไฟในกระถางคบเพลิงในพิธีเปิดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบ นะครับ
แต่ยังไม่ได้เปิดเผยถึงวิธีในการจุดเพราะว่าเป็นไฮไลท์ของในช่วงพิธีเปิดแล้วก็การแข่งขันด้วย
ก็เป็นสองนักมวยแชมป์โลกนะครับ